เมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปนะคะกลางสี่แยกที่กาลสิน
มีผู้ชายคนนึงไม่รู้คุ้มคลั่งหรืออะไรค่ะ
เดินไปต่อยผู้หญิงรัวทั้งที่ไม่เคยรู้จักกัน
พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยก็โดนต่อยไปอีกเหมือนกัน
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่มีคนโพสต์ในโลกออนไล
แล้วเมื่อวานเราก็เล่าไปให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ล่าสุดเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายอารุมภูบันสุกอายุยี่สิบเจ็ดปี

ก็ตำรวจควบคุมตัวเขามาสอบปากคำ
มีคุณแม่เขามาด้วยนะคะ
สอบถามเบื้องต้นนายอารุมพูดไม่รู้เรื่องค่ะ
พูดจาวกไปวนมาเหมือนมีอาการทางประสาท
แม่ของนายอารุมก็บอกว่า
ลูกเนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาสามครั้งแล้ว
หลังจากพ้นโทษออกมาก็ยังคงเสพยา

และมักจะทำร้ายเธอผู้ซึ่งเป็นแม่อยู่บ่อยครั้ง
อยู่บ้านไม่ได้เลยนะคะต้องไปอยู่ที่อื่นค่ะ
แต่ก็จะให้ญาติญาติคอยส่งข้าวส่งน้ำให้ลูกชายทุกวัน
หัวอกคนเป็นแม่รักก็รักลูกแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดี
คือติดคุกก็สามรอบแล้วก็เลยไม่รู้จะยังไง
จนกระทั่งมาเห็นข่าวเนี่ยค่ะว่า
ลูกชายไปทำร้ายร่างกายคนอื่นแม่เสียใจมาก
ก็ปรึกษาตำรวจเลยบอกว่าคุณตำรวจช่วยหน่อยได้ไหม
ทำยังไงดีส่งลูกไปบำบัดรักษาหรืออะไรได้หรือเปล่า
เพราะว่าไม่อยากให้ลูกต้องไปทำร้ายให้ใครบาดเจ็บอีก

ผู้กำกับการสพเมืองกาลสินก็บอกว่า
เดี๋ยวขอส่งตัวผู้ต้องหาไปให้แพทย์ตรวจก่อนนะ
ถ้ามีอาการทางประสาทจริงเนี่ยเดี๋ยวจะส่งตัวไปบำบัดรักษาให้
แต่ถ้าไม่ได้มีอาการทางประสาทก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะ